มีเรื่องที่มีญาติของเด็กที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บร้องเรียนมายังไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าเรื่องนี้อยากให้นำเสนอข่าวให้หน่อย
เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ให้เตือนภัยสังคม

เพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมเด็กก็อยู่บ้านกันเยอะ
ดูบ้านไม่ได้ไปโรงเรียนก็พากันไปนู่นไปนี่ไปนั่น
ปรากฏว่าไปเจอคู่อริหรือไม่ใช่คู่อริถูกทำร้ายเอาบาดเจ็บล้มตาย

โคราชครับมีเยาวชนสองคนนะฮะที่ถูกรุมทำร้ายนะครับ
โดยอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมากันเก้าคนนะฮะ
จนเขาตายไปคนหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บอีกคนนึง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะฮะ
วัยรุ่นเกือบสิบคนนะครับรุมทำร้ายร่างกาย
นายนันทวัฒน์แสงงามหรือว่าเอฟอายุสิบเจ็ดปี
แล้วก็เพื่อนผู้ชายอีกคนหนึ่งนะฮะถูกใช้มีดฟันท้ายทอยเป็นแผลชะกันเลยนะครับ
แล้วก็นอนร้องคลวนคลางบาดเจ็บรอความช่วยเหลืออยู่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้านัทพงศ์ขนส่งถนนเทศบาลยี่สิบสองเขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่
ที่นครราชศรีมานะครับที่สุดแล้วนายนันทวัฒน์
นายนัทวัฒน์นะฮะที่บาดเจ็บสาหัส ก็เสียชีวิต
ส่วนเพื่อนอีกคนเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
เราทำเป็นภาพกราฟิกเพื่ออธิบายเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงคืนที่ผ่านมานะครับ
วันที่หนึ่งตุลาคมนะฮะช่วงเที่ยงคืนของวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ
เกิดเหตุมีวัยรุ่นเก้าคนไปเจอนายนัทธวัฒน์แสงงามหรือว่าเอฟ
อายุสิบเจ็ดปีและนายนัทธพงศ์กาญจนสอนอายุสิบห้าปี
ทั้งสองกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปหาเพื่อน
แต่ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นเก้าคนเนี่ยคิดว่าสองคนนี้เขาเป็นคู่อริ
ก็เลยขี่รถไล่ตาม เอฟกับเพื่อนเห็นท่าไม่ดีขี่รถหนีครับ
เอฟผู้ตายก็บอกกับเพื่อนว่า ขอขี่แทนแล้วกันเพราะว่าเราชินเส้นทาง
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ขี่รถด้วยความเร็วเพื่อหนีกลุ่มวัยรุ่นเก้าคนที่ตามมา
ขี่ตามมาแบบประชิดเลยนะครับจนมาถึงซอยเทศบาลยี่สิบสอง
เขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่นครราชศรีมา
บริเวณหน้านัทพงศ์ขนส่งนะฮะ นาย นัทวัฒน์หรือว่าเอฟนะครับ
ขี่รถไปสะดุดก้อนหินรถก็ล้มลงแบบนี้นะครับ
ทำให้กลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถตามมาก็จอดรถแล้วก็กรูลงมารุมทำร้ายร่างกาย
ก่อนจะพบว่าที่คอของเอฟมีแผลถูกของมีคมบาด
จมกองเลือดส่วนเพื่อนอีกคนบาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วที่สุดแล้วต่อมาครับเอฟก็เสียชีวิตลงนะฮะ
เอฟนี่อายุสิบเจ็ดส่วนเพื่อนชื่อนัทพงศ์อายุสิบห้านะฮะ
เหตุการณ์ทั้งหมดกล้องวงจรปิดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของขนส่งนั้นสามารถจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งเก้าคนได้เรียบร้อยนะฮะ
เก้าคนเนี่ยเป็นผู้ชายหกคนผู้หญิงสามคนนะ
แล้วทั้งหมดอายุยังไม่ถึงสิบแปดปีอืม
ยังเป็นเยาวชนกันอยู่เลยนะครับ ค่ะ
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็ไปคุยกับพ่อบุญธรรมของน้องเอฟนะคะ
คุณพ่อพงศักดิ์อินวงนะคะ
คุณพ่อบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เรียนอยู่ที่วิทยาลัยอีเทคภาคตะวันออกจังหวัดชนบุรี
แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจปีสามค่ะ
ช่วงนี้ปิดเทอมค่ะน้องเอฟก็กลับบ้าน
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยเรียนอีกเทอมเดียวก็จะจบปวชแล้วนะ
แต่ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ

น้องเอฟเป็นคนร่าเริงตั้งใจเรียนขยันอดทน
ไม่น่ามาเสียชีวิตกับกลุ่มวัยรุ่นเลือดร้อนแบบนี้นะคะ
ทั้งที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่เคยมีเรื่องโกรธเครื่องอะไรกันมาก่อน
แล้วหลังเกิดเหตุนะกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่มีใครมาขอโทษ
ไม่มีใครมากราบศพไม่มีใครมาเลยแม้แต่คนเดียวอะค่ะ

วันนี้นักข่าวของเราคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปที่วัดป่าประชาธรรมนิคม
ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ก็ไปคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งกำลังจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพอยู่ภายในวัด

เพราะว่าญาติยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

มีเพื่อนคบหาเยอะเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าน้องเขาเป็นคนอัธยาศัยดีครับ

เป็นช่วงปิดเทอมซึ่งปกติช่วงปิดเทอม
เราก็จะมาส่งเขาให้มามาอยู่กับยายทวด
อยู่กับญาติญาติทางที่โคราชครับ

ก็คือน้องเขาไม่มีเหตุกับใครครับ
แล้วก็ไปต่อปปชกับผมที่ ชนบุรี

คิดว่าเรื่องมีเรื่องมีราวเนี่ยครับ

น่าจะเป็นพักพวกที่อยู่ที่นี่มากกว่าครับ
ไม่มีใครมาติดต่อไม่เคยได้คุยกัน
กับทางผู้ก่อเหตุครับไม่มีเลย

อาจจะครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ก็คงเป็นเพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อม

การเลี้ยงดูจากผู้ปกครองที่ไม่ดี

ก็ขึ้นอยู่กับโทษทางกฎหมายแล้วกันครับ
เป็นเป็นเรื่องทางกฎหมายไป ด้านคุณย่าของน้องเอฟผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณย่าเงินโม่งปรานีตอายุ แปดสิบแปด ปีแล้วคุณย่าเสียใจมากนะคะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับคุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราคือคุยไปน้ำตาไหลไปค่ะ
คุณย่าบอกว่าคิดถึงหลานมากไม่คิดว่าจะจากไปเร็วขนาดนี้
เพราะว่าหลานเป็นคนน่ารักนะคะตั้งใจเรียนแต่ถือว่าทำบุญมาเท่านี้
ถ้าชาติหน้ามีจริงอยากจะให้กลับมาเป็นหลานของย่าอีกค่ะ
มากเลยค่ะเสียใจมากมีหลานคนนี้ก็มีคนเดียวเนาะ เธอยังกำลังเรียนด้วยลูกสงสารหลานมากเลย
อนาคตของเขาดับไป เสียใจร้ายค่ะ ไม่อยากให้เป็นเลย
แต่ก็เป็นไปแล้วแต่ก็เป็นไปแล้ว อย่าเสียใจหลายลูก คิดถึงค่ะ คิดถึงเขาไหม เจอประจำไหมกับหลานคนนี้
ก็นานมีงานได้มาที่หนึ่งก็มาเจอกันค่ะ

มางานนี้มาเป็นงานศพหลาน
ไม่รู้จะทำยังไงเนอะลูก
ขอหลานขึ้นสู่นิพพานนะลูกนะ
เรียนจะจบด้วยแม่ก็มีคนเดียวด้วยนะมีลูกชายคนเดียว
มาตายจ้ะ ทำไมยังบุญน้อยจัง
ก็ ก็ต้องทำใจแล้วนะลูกนะ
ก็ขอให้เหตุการณ์ผ่านพ้นไปด้วยดี
เนาะ อืม

เคยมาก็มากอดหลานรักหลาน
หวังพึ่งเธอแต่ว่าเธอก็เสียไปแล้ว

เจอประจำไหมกับหลานคนนี้
นานๆมีงานได้มาที่หนึ่งก็มาเจอกันค่ะ
ผมมางานนี้มาเป็นงานศพหลาน
ไม่รู้จะทำยังไงเนอะลูก
หลานขึ้นสู่นิพพานนะลูกนะ

แม่ก็มีคนเดียวด้วยนะมีลูกชายคนเดียว

ทำไมยังบุญน้อยจัง
ก็ต้องทำใจแล้วนะลูกนะ
ก็ขอให้เหตุการณ์ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ
จะทำยังไง มาก็เห็นแต่ เคยมาก็มากอดหลานรักหลาน
หวังพึ่งเธอแต่ว่าเธอก็เสียไปแล้ว
ก็ทำใจลำบากนะฮะถ้าจะมีลูกหลานมีญาติพี่น้อง
เสียชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้นะคือถ้าเสียชีวิตเพราะโรคภัยไข้เจ็บ
มีอุบัติเหตุสุดวิสัยอันนี้ยังพอทำใจได้นะ
นี่เสียชีวิตเพราะว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นมาไล่ตามแทง
ไล่ทำร้ายจนตายค่ะ ทางครอบครัวของน้องผู้เสียชีวิตก็บอกว่าคือ
อยากจะพูดเหมือนกรณีอื่นที่ผ่านมา
ว่าอยากจะให้เหตุการณ์นี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ
ไม่อยากจะให้มีพฤติกรรมการลอกเลียนแบบกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ไม่เกรงกลัวกฎหมายนะคะ มันก็มีมาเรื่อย
นะครับ วันนี้ญาติของน้องเอฟที่เสียชีวิตก็ได้พูดคุยกับ
นายประพันธ์พงศ์พรมมณีนายอำเภอบัวใหญ่นะครับ
ซึ่งมา ร่วมงานศพด้วยนะครับ
โดยได้ฝากวิงวอนอยากให้ผู้ใหญ่แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองของ
อย่าให้ออกไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะต้องตักเตือนบอกกล่าวว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด
ไม่อย่างนั้นมันก็จะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยนะครับ
แล้วก็ได้ฝากขอบคุณไปยังตำรวจสพบัวใหญ่ที่ทำงานอย่างรวดเร็ว
สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดไว้ได้แล้ว
กฎหมายก็ดีเนาะพูดเป็นกลางเนาะอะไรควรจะปรับปรุงได้เราก็ควรปรับปรุงไปเนาะบางทีอะไรที่มันควรจะ ที่ที่ ที่จะสามารถปรามให้เด็กน้อยที่มันลดความคึกคะนองอะท่านนายอำเภอ
เดี๋ยวนี้เด็กมันคึกขนองคึกขนองแล้วแต่ว่ากลับไม่รู้กฎหมาย
ว่าตัวเองทำถูกหรือทำผิด นะทีนี้ในการอบรมของครอบครัวนี่สำคัญ
สำคัญตรงครอบครัวมันเกิดจากครอบครัวครอบครัวอาจจะมีอยู่กับตากับยาย
ส่วนมากร้อยละพ่อแม่ไปทำงานหมดไปทำงานรับจ้างหมด
อยู่กับตากับยายทีนี้อยู่ตากับยายก็ตามใจ
พอตามใจครับพอตามใจเสร็จปั๊บก็ก่อปัญหาเกิดขึ้น
ที่นี้เป็นปัญหาที่ใหญ่แต่การก่อปัญหานี้เกิดกับ
เอาบวกกับเทคโนโลยีไอทีเข้ามาดูเกมดูอะไรความรุนแรงก็เกิดขึ้น
ซึ่งสมัยแต่ก่อนจะไม่มีแบบนี้
นะฮะบอกว่าเดี๋ยวจะไปกำชับทางผู้ใหญ่บ้านทางท้องที่ให้ว่าให้คนในชุมชนช่วยกันสอดส่องลูกหลานด้วยเรื่องการทำ
ตัวให้ดีทำในสิ่งที่ถูกต้อง โดยเฉพาะช่วงนี้ปิดเทอมเด็กๆก็อยู่บ้านกันเยอะไม่อยากให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบ เด็กอายุน้อยๆไม่น่าทำร้ายกันถึงขั้นเสียชีวิตหรือรุนแรงขนาดนี้นะครับ ผมวันนี้ผมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้แจ้งไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับแล้วในทางสถานีตำรวจทางผู้กำกับกับทางเจ้าหน้าที่
ซึ่งติดตามคดีอยู่เนี่ย ก็จับได้โดยเร็วภายในเวลาไม่เกินสองวัน
ซึ่ง รวดเร็วมาก ทำให้เราทำคดีได้ง่ายขึ้น
และเช็คข้อมูลใน ทั้งเก้าคนที่ ถูกถูกจับดำเนินคดีเนี่ย
รายเนี่ยมี ปัสสาวะเป็นสีม่วงด้วย
เพราะฉะนั้นเป็นห่วงจะต้องตามไปถึงว่าเกิดจากอะไรนะครับ

เพราะฉะนั้นต้องตามว่าแล้วเหตุเกิดจากความคิดหรือความไม่ยั้งคิดอย่างไรบ้างนะครับ
ในเรื่องของครอบครัวผู้เสียหายเนี่ยนะ ในใน
ในด้านของ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะ

ผมไม่ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีเงินชดเชยมีเงินสนับสนุนต่าง
ก็เข้ามาดูแลอยู่นะครับไม่ไม่ต้องห่วง
แต่สิ่งที่ผมคิดคงเราไม่ได้ห่วงเรื่องหน่วยงานที่จะมาเข้ารับผิดชอบเราห่วงว่าไม่อยากให้เกิดเหตุนี้อีกมากกว่า ส่วนเรื่องคดีความนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วง
ประมาณเที่ยงคืนวันที่หนึ่งตุลาคมนะฮะตำรวจฝ่ายสืบสวนสพบัวใหญ่ก็จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งหมดได้แล้วนะครับเนี่ยฮะเก้าคนเป็นเยาวชนหมดเลยนะครับ เป็น เยาวชนชายนะครับ หกคนแล้วก็ผู้หญิงอีกสามคนนะครับ คือจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามี ค่ะ
ทั้งหมดถูกตั้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็คนที่มีสารเสพติดก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการเสพยาเสพติดด้วย
แล้วก็มีผู้หญิงไปร่วมแก๊งกับเขาด้วยเด็กผู้หญิงด้วย
คือน้องต้องระวังนะคือบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปก่อเหตุหรือจะไปทำ

ร่วมแก๊งกันไปแบบนี้มันก็พอเนี่ยพอผิดมันผิดกันหมดเลยนะมันร่วมก่อเหตุอะ